กินล้างบาง
ผมเอชยามิชัยทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการแทนลูกแซคชุมแพนะครับตลอดไปครับ

ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบางไทรนะครับจังหวัด

ผมจะพาทุกท่านนะครับมาร้านอาหารที่

กินล้างบางวันนี้เรายังคงพาคุณผู้ชมไปกินตามรอยร้านดังเด็ดโดน
ซึ่งตอนนี้เราก็มาล้างบางกันที่ย่านบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สำหรับร้านแรกที่เรามาคือร้านโดน
เราไปดูกันว่าร้านโดนนี้ชื่อร้านอะไร
และใครมาโดนกับเรา
ไปติดตามกันได้เลยครับ

วันนี้ผมเอชยามิชัยอย่าตกใจนะครับ
ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการแทนลูกแซคชุมแพรนะครับ
เพราะว่าลูกแซคนั้นติดภารกิจตลอดไปครับ

วันนี้ก็เลยต้องมารับหน้าที่แทนนะครับ
แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะรสชาติของการกินวันนี้นะฮะ
บางไหนที่ว่าแน่ที่ว่าอร่อยนะฮะ

มาแล้วเว้ยมาแล้ววะ
ลูกเขยมาแล้วจ้าพ่อจ้า

เอองั้นก็ซักต่อไปงั้นก็ซักต่อไป ไม่ได้ ผมบอกแล้วไงว่าเขาติดภารกิจครับคุณผู้ชมผมจะต้องดำเนินรายการต่อไป

ผมแป๊บนึงครับพ่อ พ่อ พ่อช่วยผมด้วย ห้าม

หน้าที่พิธีกรต้องเป็นผมคนเดียวเท่านั้นครับ
เออใครจะไปแย่งได้แล้วลูก

ก็คือพ่อเอชายานะครับผม

สบายดีมากลูก ไม่สบายจะมาเหรอ?ไงครับ

พระนครศรีอยุธยานะครับ
และแน่นอนนะครับวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านนะครับ

โดนนะครับ
รับรองว่าอาหารอร่อยถูกใจโดนใจแน่นอนครับ

เราจะตะลุยกินให้ถึงที่ ตามไปกินให้หมดบาง
ในกินล้างบาง

และตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านสวนแม่ใหญ่

ซึ่งเป็นร้านที่โดนใจเจ้าแซค
จนอยากพาพ่อเอมา

ใช้แนวคิดเกษตรผสมผสาน

เจ้าของร้านที่เป็นคนรุ่นใหม่

แม่ใหญ่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว

ผู้คนในชุมชนให้มากที่สุด
โดยเริ่มจากการใช้สวนที่มีอยู่

แม่แบบนี้แม่ใหญ่เป็น
ครับผมแต่ว่าที่เราสั่งมาเนี่ยที่ข้างหน้าเราเนี่ย คัดสรรเขาเรียกว่าคัดสรร
ของเราครับ น่ารักที่สุด จริงๆแล้วเนี่ยนะจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ
สองบางที่ขึ้นชื่อเลยประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมีบางที่รังสิตก๋วยเตี๋ยวเรือ
รังสิตแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา อยุธยาเนี่ยนะ
ทุกเจ้าไม่พลาดแม้แต่เจ้าเดียว
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยวันนี้นะเนี่ยอย่างของพ่อ
ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่หมูต้มยำ อ่า
แล้วหมูนะฮะจะบอกเลยว่าหมูเนี่ยต้องเป็นหมูแบบนี้

โรยหน้าด้วยเกลียวเกลียวเกลียว เกลียว

ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บ มีหือกล้วยด้วยเฮ้ยอะไรครับ

ก็จะบอกงี้นะว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับแล้วถ้าไปร้านเด็ดร้านโดนแบบที่เรา พามาอย่าง อ่าครับ
คุณอย่าเพิ่งไปปรุงอะไรของเขานะ ดีไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของร้านเขาด่า อ่า
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะจริงนะถ้าเป็นต้มยำและหมูสับด้วยเนี่ยถ้าครบ
เครื่องเนี่ยคือต้องมีตับด้วย เมื่อกี้นี่กินตับเข้าไปเนี่ยนะครับเขาหั่นอย่างบางมากเลยแล้วตับเขาอะคือมันหอมแล้วมัน ใหม่ ตับตับตับตับนี่แหละลูกหลายตับอยู่นะอ่าครับ มีกี่ตับ
แล้วส่วนน้ำซุปนะครับคุณผู้ชมครับขอบอกเลยนะว่าของเขาเนี่ยมันมันมีกลิ่นความหอมรู้เลยว่าเขาพิถีพิถันในการเคี่ยวซุปอาจจะเป็นด้วยกระดูกหมูเพราะว่ามันหวานน้ำน้ำต้มกระดูกของหนูบ้างก็ได้ลูก

เพราะว่าเขาใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยครับ

กึ่งรสชาติมันจะกึ่งคล้ายกับน้ำส้มตำปูปลาร้าไหม?
มีเส้น หมี่นะครับ มีลูก ชิ้นนะครับมีผัก ที่เวลาที่เอาเอาน้ำมาราดมีกี่ตับ
ตับตับตับตับสามสี่ตับครับผม
เข้ากันมากครับ อร่อยมากคือมันลงตัวมากครับ

ใช่ครับคือบอกไม่ถูกอะมันมีความหอมของน้ำปลาร้านะ
แล้วก็ได้กลิ่นแบบเครื่องยำอะที่เขาใส่ลงมากับน้ำปลาร้าด้วยครับ อืม
แล้วก็มีความหวาน มีความเผ็ดแบบปลายลิ้นนิดนึงครับผม
น้ำซุปก็โอเคเลย อืม

ผมจะบอกว่าอีกหนึ่งเมนูก็คือ signature ของร้านเหมือนกัน
ครับผมข้าวคลุกน้ำพริกเผาดุกแดดเดียวครับ อ่า
ก็จะบอกเลยบอกว่ามันเป็นเมนูรุ่นปู่ย่าตายายที่บ้านเรา
แต่นี่เวลาที่เขาทำน้ำพริกเผาแล้วเนี่ยเวลาที่มันเหลือ
เขาก็จะมาคลุกอยู่อย่างเงี้ยแล้วเชื่อไหมว่ามีน้ำพริกเผาอยู่ถ้วยเดียวอะ

อ่าใช่ แล้วก็จะนั่งคลุกกันอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งกินกันแบบว่า

มันมีความเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดกำลังดีไม่ได้ไม่ได้เผ็ดโดด

นี่

น้ำปลาอะไรเพิ่มเลยอะคือแบบว่ามันกินได้หมดเลย มีครบทุกรสชาติเลยครับข้าวอะ

อร่อยมาก กรอบแล้ว ก็มีความเค็ม นิดนึงครับผมกินกับข้าวแบบพอดีเลย อันนี้อร่อยอร่อยอร่อยกรอบเออ โอ้โห เกลี้ยง
หม้อเกลี้ยงตับครับบอกได้เลยว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่

น้ำแข็งใสของเรานะครับก็จะมีน้ำแข็งนะครับ เออ
มีมีสี มีสีแดง
สีอะไรเนี่ยสีสี
สีฟ้า สีน้ำเงิน นะครับผม เออ

เครื่องเคียงก็จะมีขนมปัง
ลูกชีส นะครับผมวุ้น เออ

แล้วก็น้ำบูบูลลี่ครับผม

แต่ปัจจุบันนี้ทันสมัยนิดนึงก็เรียกว่า

นี่ ปู่ย่าตายายแล้วเขาก็กินมาแบบนี้ทานดีกว่าครับ

ที่บอกว่าพิเศษเนี่ยนะครับก็คือครับ

เพราะว่ามันจะมีกลิ่นของถ่านของควันขึ้นมา

ก็คือน้ำตาลก็คือช็อกโกแลตนั่นเองแซ็ค แต่ว่า

ถูกใจคนโบราณอย่างเราเหลือ เกิน อ่า

กล้วยปิ้งต้องให้คนอายุ ไม่ต้องพูด

คุณผู้ชมครับแล้วก็โดยเฉพาะนะจริงๆนะ
เวลา มานะมันได้บรรยากาศจริงๆครับผม

ร้านโดนวันนี้ครับร้านสวนแม่ใหญ่
เตี๋ยวในสวนอร่อยเฉี ย บ เชีย บ
ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับก็ถึงช่วง
ตลบหลังครัว รัวตะหลิว

ในวันนี้นะครับยังไม่รู้เลยว่าจะได้ทำอะไรนะครับผม

กินอิ่มกันแล้วก็มาถึงช่วง
ตลบหลังครัวรัวตะหลิว

ของทางร้านที่กำลังจะวางขาย

ทางร้านจะมีสิทธิพิเศษ
มอบให้กับแฟนรายการกินล้างบาง

จะเป็นอะไรนั้นคงต้องไปถาม
แม่ใหญ่ผู้คิดค้นเมนูนี้

เราไปตามหาแม่ใหญ่กันก่อนเถอะครับ
แล้วแม่ใหญ่หน้าตาเป็นยังไงล่ะครับเนี่ย
โอ ย้ โอ้ ยมันเป็นอย่างนี้เองคุณตำรวจ
ก็เขาบอกว่าคนที่จะรู้อะก็คือแม่ใหญ่
ใช่ครับนี่ไงครับแม่ใหญ่ที่ว่านะครับนี่เลยครับ
หน้าตาเหมือนป้ายร้านเลยครับ
มาอยู่ อยู่ตั้งนานก็ไม่บอกแม่ใหญ่สวัสดีครับ ดูสิครับ
สวัสดีแม่ แม่จะให้ผมทำเมนูอะไร
พูดแต่แม่หญิงมากเลยนะครับ
ที่สำคัญเลยแม่ใหญ่จะต้องยืนถือแบบนี้
นี่นี่

ไม่ไม่แกบอก พ่อแล้วพ่อจะยึดคำนี้ว่าครับ

ต้องยืนถือแบบนี้ ไป ใช่ครับ

นี่เห็นแม่ใหญ่เปล่า ไม่เห็น ด้วยนะ ไม่ เห็น โอ้โห
แจ็ค เชื่อพ่อป่ะว่า เอานะว่าแม่ใหญ่อะต้องปลอมตัวเป็นไก่อยู่ในฝูงแน่ๆ ครับ แม่ใหญ่
แม่ใหญ่ ครับ ยังไม่ออกมาอีกแม่ ใหญ่ยังยังไม่ออกมาอีก
แม่ใหญ่ครบั อืม แม่ใหญ่ครั บแม่ใหญ่กลายเป็นมะม่วง
ไม่เจอ แม่ใหญ่อยู่ในนี้หรือเปล่าครับ

แม่ใหญ่ พ่อขึ้นมาจนถึงยอดมะม่วงแล้วนะลูก

พ่อยังหาแม่ใหญ่ไม่เจอเลยอะลูก
ไป เลยครับพ่อ นี่ครับ แม่ใหญ่ไปดูรูปอีกทีดิ เออแม่ใหญ่นะไป แม่ใหญ่คร บ แม่ แม่ใหั ญ่ครับ
แม่ใหญ่นี่ไง เฮ้ยเหมือนกันเลยครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่เฮ้ย ตกลงไม่ใช่

ลูกนะ อยู่นี่ค่ะ
อันนี้แม่ใหญ่ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เอามายืนอยู่เมื่อไหร่ไม่ได้
พวกเราก็ตามหาตั้ง สองสาม ชั่วโมงครับ

ยืนถือที่ ใช่ใช่ใช่

โห เมนู ก๋วยเตี๋ยวก็มาลาบตกเรือก็มี
เคล็ดลับของสูตรนี้ทำยังไงครับแม่ครับ
ต้องไปคุยกับคุณหลานค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนเริ่มต้นค่ะ
เราต้องไปตามหาคุณลานอีกสามชั่วโมงนะครับผม

เดี๋ยวแม่เก็บดอกแคก่อนค่ะ

ส่งไม้ต่อให้หลานสาวซะแล้วแม่ใหญ่
สงสัยกลัวรับมือสองพ่อลูกไม่ไหว
และเมนูเด็ดที่กำลังจะวางขาย นั่นก็คือเตี๋ยวลาบตกเรือ
ก๋วยเตี๋ยวรสลาบที่มีทีเด็ดที่ลาบหมูแบบอีสานคลุกเคล้าบนเส้นก๋วยเตี๋ยว
ปรุงสดใหม่ชามต่อชามจนได้ความเหนียวนุ่มของเส้นก๋วยเตี๋ยว
ผสมผสานน้ำยำสุดแซ่บเสิร์ฟพร้อมน้ำซุปในกาน้ำ
กินได้ทั้งแบบน้ำและแบบแห้งตอนนี้สองพ่อลูกก็พร้อมเข้าครัว
เพื่อคว้าสิทธิพิเศษให้กับคุณผู้ชมแล้วครับ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับผม คุณเป็นใครครับ
เฟิร์นค่ะหลานแม่ใหญ่ค่ะอ๋อเขาบอกมาแล้วว่าวันนี้
เขาจะให้พวกพี่มาทำภารกิจเนี่ยทำเมนู เมนูใหม่เลย
นูใหม่แล้วก็เป็นเมนูพิเศษ
ใช่ ยังไม่เคยเปิดตัวที่ไหนเลยค่ะ
คุณเฟิร์น จริงๆแล้วก็คือเมนูอะไร พูด มา ค่ะ ครับลาบ ตกเรือค่ะ วันนี้เรา เริ่มจาก
เอาเป็น เส้นเล็กเนาะ เส้นลวก เฮ้ยผมขอลวกได้ไหมครับ
ได้ ได้ได้ค่ะ เดี๋ยว ผมจะ โชว์จะโชว์ลีลา

เข้าสู่ขั้นตอนการทำลาบนะครับ
เอามะนาวสองช้อนค่ะช้อนนะครับหนึ่งช้อนพูนนิดนึง
น้ำตาลหนึ่งช้อนค่ะน้ำตาล แล้วก็ข้าวคั่วนิดนึงค่ะ

หอม หอมหยิบมือนึงค่ะหยิบนิดนึง เอา ยังยังอ่า
ค่ะ อะน้ำปลาน้ำปลานี้หนึ่ง อื
แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะครับ หนึ่งช้อน เยอะไหมครับ

นี่ นี่อีกนิดนึงอ่าได้ค่ะหมูหมูค่ะ หมู สองพับ คุณตานี่ขั้นตอนการใส่หมูนะฮะหมูนี่หมู
พี ค่ะลวกไปแล้วนะครับคุณผู้ชม
ทัพพี รวนไว้แล้วค่ะใช่ รวนไว้แล้ว

ครับ ตับสอง ชิ้น ค่ะ สอง แล้วก็ผักโรยนิดนึงค่ะ
นี่ คลุก เคล้า ให้เข้ากัน คลุกคลุกคลุก ได้ เลยค่ะ
แม่สองแรงแข็งขันพ่อลูกร่วมมือกันจนได้เตี๋ยวตกเรือ
หน้าตาแบบนี้ออกมาน่าจะพอเทียบกับต้นฉบับได้อยู่
แต่รสชาติจะเป็นอย่างไรโดนใจคุณเฟิร์นหรือไม่
มาฟังผลกันครับ
เราจะให้คุณเฟิร์นเป็นคนชิม นะครับการันตีความอร่อยในเมนูพิเศษของเราอือหือ

ถ้าอร่อยนะครับจะมีสิทธิพิเศษนะครับผม
บอกสักทีสิ ผ่านค่ะ
ถือว่าภารกิจของเราในวันนี้ครับ
สำเร็จ เย้

แฟนรายการกินล้างบาง

หรือแคปหน้าจอรายการกินล้างบางวันนี้

หากมาบางไทรแล้วชิมก๋วยเตี๋ยว
บรรยากาศบ้านสวนแบบธรรมชาติ
ไม่แวะที่นี่ไม่ได้นะครับ
ร้านสวนแม่ใหญ่เตี๋ยวในสวน
เปิดบริการวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา เก้าโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็น
เชิญมาเยี่ยมชมสวนเกษตรแบบผสมผสาน
และชิมก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดของแม่ใหญ่กันได้เลยครับ

ร้อยแล้วเราแจกรางวัลให้กับคุณผู้ชมไปแล้ว

เดี๋ยวเราจะไปร้านไหนกันต่อเนี่ย

ที่นี่เลยครับ ช่วงหน้าไปกินกันเลยครับ

อีกแล้วทำไมมามาที่ริมน้ำเนี่ยจะพายเรือ

รู้สึกว่ามีชีวิตชีวาแล้วก็รู้สึกสด

เออมองให้มันเป็นความสุขมันเป็นธรรมชาติจริงๆเนาะ

คือพามาแทะลมแทะลม

และตอนนี้อาหารก็จัดเตรียมเป็นที่เรียบร้อย
เป็นอาหารที่พ่อไม่เคยกินแน่

กรอบมากคุณพ่อน้ำลายยื้อไว้ไม่ใช่

ไปเลยครับไป
เป็นร้านอาหารที่ตัวร้านเป็นแพโล่งกว้าง
ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา

แต่รสชาติไม่พื้นเลยครับ
และเมนูที่ขาดไม่ได้ของทางร้านคือ
กุ้งแม่น้ำเผาตามแบบฉบับอโยธยา
เผามาจนได้ที่เปลือกเป็นสีส้มเข้ม
มันกุ้งเยิ้มสีเหลืองอร่าม
เสิร์ฟกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด
โอ้โห คลุกข้าวสวยร้อน
แค่นี้ก็ฟินสุดๆแล้วครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ชื่อกิ่งการพงษ์สวัสดิ์ค่ะ

เป็นเจ้าของร้านอาหารแพอาหารกู๊ดวิวพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เปิดมาตอนนี้เข้าปีที่ สิบเจ็ด แล้วค่ะ
อาหารที่ร้านส่วนใหญ่จะเป็นอาหารไทยนะคะ

ว้าวจริง ๆ อันนี้ว้าวมาก เป็นไงบ้างครับ พ่อครับ

ทุกเมนูเลยนะที่มาเสิร์ฟนะหน้าตาดีหมดเลย
ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะเริ่มที่เมนูอะไรก่อนดีเพราะว่า

เขาบอกว่าเขาปลูกเองนะครับผม
เอาเลยลูกอ้ำแล้วบอกรสชาติซิว่าเป็นอย่างไร

ถั่วพูเขามีความกรอบแล้วก็มีความหวานด้วย

นะครับ มีฟักทองเลย
ได้ยินเสียงกรอบของถั่วพูไหม?
นั่นไม่ใช่เสียงถั่วพูครับผมน่าจะฟันครับ น้ำยำของเขาครับ
เปรี้ยวกำลังดี หวานกำลังละมุนเลย เพราะฉะนั้นมันกลมกล่อมมาก
และความสดของถั่วพูอย่างที่บอกครับว่าผมท้าเลยนะ
ทุกคนทานได้นะ เด็กๆก็ทานได้ อืม อืมงั้นมาที่เมนูนี้เลยนะครับ
เมนูต้มยำปลาคังนะครับ ปลาแม่น้ำของเรานี่เอง
ปลาคังถ้าจะกินให้ดีนะลูกหนูต้องกินให้มันติดมันแบบนี้
หนังมันอะมันจะกรุบแล้วก็มันจะมีความอร่อย หวานมันมัน
เออเออใช่ปลาคังคนคนภาคอีสานเรียกอะไรนะลูก
ก็บางครั้งครับพ่อบางครั้งครับพ่อ ไม่พูดเหมือนเมื่อกี้วะ
มึงเรียกปลาเข็ง ไม่คนลาวไงคนลาวคนลาวเขาจะเรียกปลา
มันอย่างนี้คุณผู้ชมเวลานะเขาเวลาอยู่หลังรายการนะ
พ่อเขาเรียกว่าปลาเขิงนะเราก็จะให้เขาพูดประเด็นนี้
มันก็เรียกว่าปลาคังครับพ่ออะไรอะ
เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนนะครับคือแบบทำแบบได้เหมือนบ้านมากครับผม
เขาจะเผาพวกคาตะไคร้
ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดง อืม

เห็นไหมเนื้อมันเด้งๆนี่ฮะดูนี่ดูนี่ดูนี่เห็นไหม

แล้วความหอมที่น้องตั๊กบอกเอาไว้จริงๆครับว่า
เขาถึงเครื่องสมุนไพร ปลามันมาก
เดี๋ยวมาต่อกันที่เมนูนี้เลยครับ

โอ้ โหตัว เท่าหน้าผมเลยครับ โอ้ ว้าว
กินผมว่ากินตัวเดียวก็อิ่มแล้วพ่อ
กินให้หมดเผ่าพันธุ์นะลูกเราจะได้เหลือแต่ชายา

กุ้งสุธิราชสุธิราช

นิดนึงครับอ่านี่เลยน่ะหื้มความเด้งของเนื้อกุ้งนะ
คุณผู้ชมนะเนื้อมันแน่นมากแล้วกุ้งนะครับที่มาที่

กุ้งนี่สดแล้วก็หวานมากครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ หวานไหม
ออกจะมีความเผ็ดมีความมีความเปรี้ยวมีความหวาน

ให้คุณผู้ชมได้รู้รสชาติอยากจะแนะนำอีกหนึ่งเมนูก็คือทอดมันกุ้ง
อุ้ยดีเลยครับ ความเผ็ดด้วย หนูจะได้แก้เผ็ดเออหนูจะได้แก้เผ็ดก่อนนะ
ทอดมันกุ้งนะครับคุณผู้ชมนี่ลูก แล้วก็น้ำจิ้มบ๊วย ขอบคุณครับ
อืม แซกชอบแน่ๆ ใช่ไหม อืม อืม เฮ้ยผมชอบนะ
จิ้มบ๊วยนะ น้ำจิ้มบ๊วยไม่หวานมากจนเกินไปหวานกำลังพอดีครับ
แล้วก็เนื้อแน่น ยังไม่ได้ทานเลยครับ จริงด้วยคุณผู้ชมจริงอย่างที่
ที่ลูกแซคบอกเอาไว้ไม่ใช่ลูกแซคบอกเอาไว้ว่ากุ้งแบบเนื้อแน่นๆเลย
แล้วก็แป้งที่เขาชุบมานะฮะแป้ง ที่เขาชุบมาบางมากแล้วมันจะมีแป้งแป้งขนมปังเนี่ยเคลือบมา บางมากครับ
เพราะฉะนั้นมันจะได้ความกรุบกรอบบางๆนะครับจิ้มน้ำจิ้มบ๊วยนะครับ
ตาโตด้วย
เดี๋ยวมาที่เมนูสุดท้ายนะครับเอ็นหอยผัดฉ่านะครับผมนี่น่ารับประทานมากๆครับ
เนี่ยหน้าตา เป็นแบบนี้ กลิ่นเครื่องแกงเนี่ย มาแรงมากเลยครับ
คำว่าเอ็นหอยนะ คุณกัดเข้าไป มันจะต้องมีความ ครับ อันนี้ยังเจอเอ็นหอยนะครับ
ถ้าเจอเอ็นแซกนี่ใหญ่กว่านี้ครับผม เอ็นขาเอ็นแข้งไงครับใหญ่มากของผมอะ
กินก่อนเลยคำแรกบอกด้วย เป็นหอย ผัดชา นะจ๊ะแม่จ๊ะ
คือเอ็นหอยนะครับ จะแตกต่างจากร้านอื่นมาก เออ เออ
ร้านอื่นจะแบบเหนียวเหนียว กัดไม่เข้า แต่ร้านนี้บอกได้เลยว่า อืม
นุ่มแล้วก็หนึบหนึบมีความหนึบเหมือนเราเคี้ยวเอ็นหมูอะไรอย่างแบบนั้นเนี่ยพ่อ
เหรอ
กัดเจอกระชายด้วย ด้วยความหอมบอกแล้วว่าอร่อยจริงๆ
ร้อนมากกินเข้าไปครับบอกเลยว่าเหมือนมีไฟเข้าไปเผาที่พุงตัวเอง
ว้ายังไงไม่รู้อะ
บอกได้เลยว่าอร่อย เชีย อร่อย
เป็นไงบ้างครับคุณพ่อครับอาหารร้านดังของเราครับ
อร่อยมากคุณเอ๋ยบอกเลยว่าทุกเมนูเลยที่มากองอยู่ตรงหน้าของเราเนี่ยจริงนะครับ
อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเมนูที่เราเลือกมาแค่นั้นเอง

เฮ้ยยังได้อยู่ยังมีร้านเด็ดอยู่อีกอะจะไม่อิ่มสิแซค
ใช่ครับผมยังมีร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งครับผม
ซึ่งบอกได้เลยว่าถูกใจคุณพ่อแน่นอน
เพราะว่า เพราะว่าเป็นอาหารไทยโบราณครับผม

ใครมาอยุธยาก็ห้ามพลาด
ร้านดังแห่งย่านบางไซ
ที่นอกจากจะเสิร์ฟอาหารอร่อยโดยเฉพาะกุ้งเผาตัวใหญ่
สมกับป้ายร้านแล้วยังเสิร์ฟวิวสุดอลังการริมแม่น้ำ
ให้ฟรีอีกด้วยครับร้านเปิดบริการทุกวัน
เวลา สิบโมงถึงสี่ทุ่มหากมาเยือนแล้ว
ท่านจะ feel good กลับไปแน่นอนครับ กินล้างบาง

เราก็ผ่านมาแล้วทั้งสองร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านดัง
แล้วก็ร้านโดนนะครับจนมาถึงร้านสุดท้ายนะครับ
เป็นร้านเด็ดของเรานะครับผม ใช่ร้านเด็ดเราต้องเอาไว้ท้ายๆนี่นะครับ
เพราะฉะนั้นมันเด็ดขนาดไหนลูกค้าเนี่ยครับคือก็ยังมีคนที่มาอุดหนุนอะ
เขาบอกว่าเป็นเจ้าประจำด้วยนะเขามากันเรื่อยด้วยนะ
พร้อมนะคุณพ่อครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเลือกเมนูกันดีกว่าครับ พร้อมครับ
ไปดิ ไปดีกว่าครับไปเลยครับ ร้านอู่ข้าวเป็นร้านอาหารไทยแท้
รสชาติดั้งเดิมที่มีหลากหลายเมนูครบทั้งขาวหวาน
ใครที่ผ่านมาแถวนี้เพียงแค่เห็นร้านเป็นต้องแวะ
เพราะตกแต่งร้านสวยงามสไตล์โมเดิร์นแต่พอเข้ามาในร้านเป็นต้องว้าว
กับเหล่าเมนูอาหาร ไทยโบราณ มากมายที่ยกขบวนตั้งสำรับ รอท่าน อยู่แล้ว ครับ เยอะ มากทุกคนเยอะมากเลือกดีกว่า เลือกไอ้น
อันนี้ไหมครับ เอาอันนี้ไหมครับ ไม่เอา ไม่เอาพ่อจะเอาอันนี้
ก็เมนูเขาเยอะแยะหน้าตาสวยงามขนาดนี้ทำเอาสองพ่อลูกแทบตีกัน
ให้เขาไปตกลงกันก่อนดีกว่าระหว่างนี้เราไปฟังคุณแก้วเจ้าของร้าน
เล่าที่มาที่ไปของร้านอู่ข้าวกันดีกว่าครับ สวัสดีค่ะ ชื่ออัญชิตาหันศักดิ์นะคะ
ชื่อแก้วค่ะ เป็นเจ้าของร้านอู่ข้าวค่ะ ที่ร้านจะเปิดเพราะว่าตอนแรกอยากเปิดเป็นคาเฟ่เล็กๆอะค่ะ
แต่พอคิดไปคิดมาเราไม่ได้อยู่ใจกลางเมืองอยุธยา เราก็เลยเปลี่ยนความคิดเป็นเปิดร้านอาหารแทนค่ะ
ก็คือที่ร้านจะเป็นสไตล์แบบโบราณหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสไตล์ของอู่ข้าวเองอะค่ะ
โอ้โหกับข้าวน่ารับประทานมากๆครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก่อนที่เราจะรับประทานนะครับขออนุญาตเซลฟี่สักนิดนึงนะครับ

เราถ่ายกันไปจนแบบเยอะแล้ว
บอกมาได้นะว่าอยากให้เราไปกินล้างบางกันได้ที่ไหนเนาะ

แต่ว่าคืออันนี้น้ำอะไรนะครับ

ใช่และอันนี้เป็นลำไยสองสี
ครับผมผมว่าผมไม่น่าจะเหมาะกับ อันนี้ครับ เอาอันไหนจะกินอันไหน ยี่สิบ โอ้นี้

ใช่ครับอันนี้มันน่าจะเหมาะกับพ่อมากกว่า

แล้วก็จะมีหอมหอมนมหอมนมแล้วก็หอมด้วยกลิ่นมะตูมด้วยครับนี่อ่า

นี่ ปลาแห้งแตงโม
เริ่มด้วยปลาแห้งแตงโม
เมนูของว่างชาววังสูตรโบราณที่แพร่หลายตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
แตงโมเย็นๆหวานๆได้ความเค็มและน้ำตาลจากปลาแห้งตัดนิดๆกินแล้วชื่นใจหายเหนื่อยเลยครับ
ข้าว่าน่าจะหวานจับใจกันเลยทีเดียว

ตามลำบากเลย
มันก็จะออกหวานหวานเค็มแล้วก็กรอบครับผม
เขาจะใช้เนื้อปลาเนื้อปลาเนี่ยนะ

นะครับแล้วพร้อมกับหอมแดงอย่างเงี้ยแล้วก็เอาไปคลุกเคล้ากัน

ขอสักคำหนึ่ง

หวาน มีความแบบชุ่มฉ่ำของลูกแตงโม
เดี๋ยวมาที่เมนูต่อไปเลยดีกว่าครับ

ส้มโอสายพันธุ์ดีนำมาคลุกเคล้ากับเครื่องยำและน้ำยำสูตร
ของทางร้านกลมกล่อมครบรสโรยด้วยปลาแห้งชูรสให้หลากหลายยิ่งขึ้นไปอีกครับ

เปรี้ยวด้วยป่ะมันมีมันมีความเปรี้ยวเจือไหมลูก
ไม่มีความเปรี้ยวเลยครับ มีมีแต่ความหวานแล้วก็ได้กลิ่นพริกเผา มัน เหรอ
ทั้งหวานพริกเผาแล้วก็หวานส้มโอ
มีความเปรี้ยวไหมครับพ่อ

ลิ้นผมไปแล้วงั้นขอชิมอีกทีก็แล้วกัน
แล้วมันตัดกับน้ำพริกเผาที่มันหวานไงมันก็เลยจะได้เปรี้ยวและหวาน
แล้วขออีกอีกคำหนึ่งก็แล้วกันครับ
ถ้าไม่เปรี้ยวนะผมจะไปตัดลิ้นผมทิ้ง

นี่คุณไม่แต่ผมบอกเลยนะว่าที่นี่เก๋ตรงนี้
ตรงที่เขาเอาปลาแห้งเนี่ยปลาป่นเนี่ยมาโรยตรงหน้า นี้ ใช่
ความหอมของปลาป่นนะฮะและปลากรอบเนี่ยเขาไปบดจนละเอียดเลยอะ
แล้วเขาก็มาโรยมันจะได้ความเค็มตรงหน้าหน้านี้อร่อยจริง
มาที่เมนูต่อไปครับเมนูหมี่อู่ข้าวนะครับ
เป็นเมนูแนะนำจากทางร้านนะครับผม นี่ อืม
มีอู่ข้าว มีเส้นนุ่มผัดกับซอส
จนได้รสชาติเข้มข้นสีแดงสดทานคู่กับไข่เจียวฝอย
และหมูสามชั้นกรอบ เมนูนี้ทานได้เพลินเจริญใจเลยครับ
มารับประทานกันเลยดีกว่าครับ
อันนี้เป็นหมี่นะครับแล้วก็ผัดใส่กับกะทินะครับผม
ถ้ากินคำใหญ่เดี๋ยวทางบ้านจะว่าผมกินคำโป่งคำโป่งคำโป่ง
คำอะไรนะ คำโป่ง โอเคครับ คำโป่งครับ ตะกะตะกายนั่นเองครับผม
คนตะกะครับผม
ไม่รอแล้วถามก็ไม่ พูดสักทีรอไม่ได้แล้ว อืม
ไม่พูดสักทีเลยว่ารสชาติมันเป็นยังไงวะ
มีความมันของกะทิด้วย เส้นหมี่ครับผม มีความหวาน อืม
หวานแล้วก็เปรี้ยวเปรี้ยวพอพอประมาณ
เปรี้ยวเหลือเหรอครับ เปรี้ยว อะ
กินให้เจอรสเปรี้ยวมันมีเปรี้ยวด้วย
เพราะว่าเขาต้องใส่น้ำมะขามเปียก ใช่ไหมครับ

ที่เห็นน้ำแดงนะครับเป็นน้ำเย็นตะโฟ
แล้วก็น้ำซอสเป็นสูตรของทางร้านนะครับผม

มาที่เมนูต่อไปกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เลยครับคั่วปลาร้าหมูสับผักสดของเรานะครับผม

ปลาร้าอย่างดีที่คั่วจนหอมขึ้นจมูก
ทานคู่กับผักสดหลากหลายชนิดตามฤดูกาล
นี่คือเมนูพื้นบ้านยอดนิยมประจำร้านเลยครับ

ก็ไม่รู้ครับผมนึกถึงเฉยๆครับ
นี่ครับผมคั่วปลาร้าหมูสับผักสดนะจ๊ะ

นัวครับนัวนัวปลาร้าแล้วก็หอมปลาร้ามาก
ต้องทานคู่กับผักที่เขามีมาให้มานะครับ

ขยง ขยงเป็นครั้งแรกเลยแต่ขอลองกินหน่อยสิมันเป็นยังไง

จะกินฉุนขึ้นจมูกนิดนึง

แล้วกินกับแล้วกินกับ
เจอผักขยงเข้าไปถ้าไม่ใช่สายแข็ง
ก็จะทำหน้าหินแบบนี้ล่ะครับ
ผักชนิดนี้มีกลิ่นเฉพาะเป็นเอกลักษณ์
แม้จะมีกลิ่นแรงแต่เปี่ยมด้วยคุณประโยชน์นักแล
มาที่แบบ โอ้โหสิ่งที่คุณพ่อรอคอยนะครับ
ไข่พะโลโบราณเมนูแนะนำที่ห้ามพลาด
เพราะจานนี้เคี่ยวน้ำพะโล้อย่างพิถีพิถัน
แบบไทยโบราณแท้จนเข้มข้นหวานหอม
ซึมซับเข้าไข่พะโล้ลูกโต
และหมูสามชั้นที่นุ่มจนแทบละลายในปาก
ถูกใจนักชิมจนต้องซื้อกลับบ้านเลยครับ

แป๊กมันจะเหนียวเพราะว่าด้วยเขาเคี่ยว
เขาก็จะเคี่ยวกับพวกน้ำตาลอะไรน้ำตาลกวดน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย
เคี่ยวจนแบบได้สีแบบนี้เลย โอ้โห ยาย

เชื่อมือแล้วว่านี่คือต้นตำรับจริงครับ

เขาใช้เวลาจริงนะถ้าเป็นเมนูโบราณที่เขาบอกมา
ปู่ย่าตายายเขาบอกว่าเขาเคี่ยวกว่าที่ไข่มันจะดำอะ ครับ

แล้วจนแบบว่าถึงได้ซึมมาอย่างเงี้ย

ทุกเมนูบอกได้เลยว่าโอ้โห

ใส่ทางใส ใส่ทางไป ปัวหัวใจให้สู้ ใส่ทางใส ใส่ทางไป ปัวหัวใจให้สวงบ่สั่นใจมอด

ตัดกับความร้อนของกล้วยบวชชี

เดี๋ยวเราก็มาต่อกันที่ของหวานกันเลยนี่ครับ

กล้วยบวชชีซะที่ไหนแล้วมันก็เห็นว่าเป็นไอศกรีมแท้ๆเนี่ย

ทั้งกล้วยบวชชีแล้วก็มีไอศครีมอัญชันด้วยครับผม

ดีนะว่าเราเป่าแล้ว

หอมไอไอศครีมมากครับผม
ใครเป็นคนคิดนะครับเมนูเนี้ย

มีความร้อนแล้วก็มีความเย็นอยู่ในคำเดียวกัน

ร้านเด็ดร้านอู่ข้าวในวันนี้นะครับ

อิ่มอร่อยมากและเมนูเด็ดมาก

และวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ

ขอบคุณพ่อเอมากๆเลยที่มาร่วมรายการกับพวกเรานะครับ ครับลูก

และที่สำคัญนะครับวันนี้นะครับผม

คุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
อย่าลืมนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับหนึ่งทุ่มตรงนะครับ
ทางที่ดีคุณไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนเลย อ่า
ดูไทยรัฐของเราสามสองยาวๆไปเลยดีกว่า

ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปกินร้านอาหารที่

เราจะตะลุยกินให้ถึงที่
ดังเด็ดโดนย่านบางไทรไปทั้งสิ้นสามร้านสิบเจ็ดเมนู
ครั้งหน้าแซกจะไปล้างบางที่ไหนกับใครต้องมาติดตามกันครับ
สมการรอคอย
ดีมาก

มหนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ย กินล้างบาง